มาดูเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นจังหวัดชุมพรกันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขานำตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดห้าคน
เตรียมที่จะนำตัวไปส่งฟ้องต่อสาร
ปรากฏว่าจังหวะที่กำลังนำตัวของทั้งห้าคนออกมา
คนพยายามที่จะหลบหนีนะคะ
คนหลบหนีออกมาแต่ตำรวจสามารถที่จะควบคุมตัวได้
คนขับรถของเจ้าหน้าที่ราชธรรมหลบหนีไป
จนถึงณตอนนี้ยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกวินาทีที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมนี่นะคะตามภาพเลยค่ะ
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดนี่นะคนแรกวิ่งออกมา

คนที่สองพยายามที่จะกดแล้วก็ เอาตัวเข้าไปภายในเรือนจำ
ปรากฏว่าสามคนที่เป็นผู้ต้องหาเขาชิงรถของเจ้าหน้าที่
แล้วก็พยายามที่จะขับพังประตูออกมาเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะคะ

ชนออกมาแบบนี้แล้วก็ไปเหยียบแบบนี้นะคะ
คนที่ถูกชนเนี่ยก็เป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละค่ะตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็สามคนที่ขับรถหนีไปตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตามตัวได้
เดี๋ยวจะบอกว่าสามคนเป็นใครมาจากไหนกันบ้างค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการตั้งด่านตรวจ
เพื่อสกัดรถยนต์อีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนฮนกฮูกทสันฐานหนึ่งหกแปดสองกรุงเทพมหานครของกรมราชทัณฑ์
มีผู้ต้องหาสามคนใช้หลบหนีสามคนประกอบด้วยใครบ้าง
คนคนแรกคือนายพิเชษกลิ่นโอชาอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดระนอง
คนที่สองนายธราทิพย์เพิ่มลาบอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวสมุทรสาคร
คนที่สามนายกฤษฎาเกรดนุ้ยสามสิบหกปีเป็นชาวชุมพรค่ะ
ต่อมานะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีพบว่าบอกว่า
ไปพบรถผู้ต้องขังของกรมราชธรรมคนดังกล่าวจอดทิ้งอยู่ที่สวนทุเรียน
ที่บ้านหนองคล้าตะบนตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
แต่พอไปตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมนี่ชมหน้าค่าตาคนที่หลบหนีนะ
ไม่พบตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนคาดว่าทั้งสามคนเนี่ยน่าจะหลบหนีขึ้นไป
บนเขาห้วยคล้าซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ ทราบเรื่อง
เขาก็ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยคน
เป็นคนในพื้นที่น่าจะรู้จักเส้นทางการหลบหนีเป็นอย่างดีค่ะ
พลเมืองดีที่ไปแจ้งตำรวจเนี่ยก็คือนายดอยจันทรนพรัตน์
บอกว่าขณะที่กำลังขับรถไปทำงานเห็นรถของผู้ต้องขัง
ขับสวนมาด้วยความเร็วก็เลยเลี้ยวรถแล้วก็ขับตามไป
พอเห็นรถคันดังกล่าวเข้าสวนทุเรียนของชาวบ้าน
ก็คิดว่าน่าจะมาทำธุระก็เคยขับรถออกมา
จากนั้นตำรวจสายตรวจเรียกนายดอยไปสอบถาม
ดอยเขาก็เลยแจ้งเบาะแสให้ตำรวจค่ะ
เรียกตำรวจมาดู อ๋อ แกถามว่าจะไปไหน ไปชวนกันบ่ได้แก ว่าเห็นรถไอ้นี่บ่แล้วมองก็เห็นแล้วมองว่าพามา ช่วงประมาณเก้าโมงว่าแล้ว อ๋อ แล้วเห็นตอน สวนกันเหรอคือ ไม่ใช่สวนกับรถไอ้รถผู้ต้องหาที่มาจอดอะ ครับออกจากบ้านเนี่ย ชวน

สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นเหตุอุกอาจมากนะคะ
เพราะฉะนั้นล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐ
เวตนันอธิบดีกรมราชธรรมก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชุมพรแล้วนะคะ
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ตรวจสอบการกระทำของเจ้าหน้าที่ว่าหละหลวมหรือเปล่ายังไง
แล้วก็ต้องเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผลสอบจะเป็นยังไงนะ